เรื่องราวหลอนเกิดขึ้นที่แพร่
กับหนุ่มคนหนึ่งเป็นเยาวชนอายุ สิบเจ็ด
ดื่มเหล้ากับเพื่อนเมาคึกขนองปากไปหน่อย
โอ้โหไปท้าทายเจ้าที่เจ้าทางสิ่งที่มองไม่เห็น
ตกดึกเพื่อนเห็นมีผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดขาวจูงมือลงน้ำไป
แล้วหายไปสามวันสามคืนสุดท้ายไปลอยคออยู่ในน้ำ
ถามเจ้าตัวไม่รู้เรื่องอะไรเลยว่าลงไปอยู่ในน้ำได้ยังไงคุณผู้ชม
ไปดูสภาพเขาตอนไปเจอหน่อย
นี่ ถามอะไรก็งง ลอยเอาของให้กินก่อนเพราะอิดโรยเหมือนกัน
คือในเฟ่เนี่ยอันนี้ชื่อเล่นอายุสิบเจ็ดปี
ชื่อจริงคือภูผาปราสุวรรณเป็นชาวบ้านที่บ้านสวนหลวงหมู่แปดตำบลปงป่าหวายที่เด่นชัยจังหวัดแพร่
ก็ใส่กางเกงตัวเดียวสภาพลอยงงอะไรก็ไม่
รู้ตัวก็เปียกอิดโรยหิวเพราะหายไปสามวัน
ชาวบ้านไปเจอก็เอาอาหารให้นั่งกินแล้วก็ถามเออเป็นมายังไงอะไรไปอยู่ในน้ำได้ยังไง
คือต้องบอกว่าก่อนหน้านี้คือวันที่ห้าที่ผ่านมา
เฟ่กับเพื่อนรวมเจ็ดคนไปนั่งดื่มเหล้ากันที่กระท่อมข้างลำห้วยร้องกอก
แล้วลงไปเล่นน้ำทั้งเมาด้วยอะไรด้วยจนเพื่อนบางคนเมาก็หลับอยู่คากระท่อม
จนกระทั่งตีสามเฟ่หายตัวไปเพื่อนออกตามหากันก็ไม่เจอ
ก็คิดว่าเออคงเมากลับบ้านไปแล้วมั้งไม่มีใครเจอ
แต่ไปเจอรองเท้าหนึ่งข้างถูกถอดเอาไว้ริมลำห้วย
ก็เลยคาดว่าหรือจะเมาตกน้ำไปหรือเปล่า
ก็เลยไปแจ้งเจ้าหน้าที่แจ้งชาวบ้านช่วยกันค้นหาสามวันสองคืนไม่เจอตัว
ตอนแรกเพื่อนคิดไปก่อนว่าเขาจมน้ำเสียชีวิตหรือเปล่า
ด้วยความเมาด้วยนะฮะจนกระทั่งบ่ายเมื่อวานคุณผู้ชมนะห้าหกเจ็ดเข้าวันที่สาม
ชาวบ้านไปเจอในเฟ่ลอยคออยู่กลางลำห้วยอะครับ
ไม่ได้บาดเจ็บอะไรนะ ลอยคออยู่หิวอ่อนแรง
คนประหลาดใจว่าไปลอยคอในลำห้วยได้ยังไง
หายไปต้องหลายวันเข้าสู่สามวันรอดมาได้ยังไง
แล้วเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะฮะสักพักหนึ่งมีเพื่อนคนหนึ่งเดินมาบอกว่า
อุ้ยคืนนั้นที่กินเหล้ากันอยู่เอ้ยจำได้แล้วเห็น
เห็นคือได้จำได้ว่าเฟ่พอเมาปุ๊บเนี่ย
ตะโกนท้าทายเจ้าที่เจ้าทางว่าแน่จริงอย่างนั้นอย่างนี้มาเลยไม่กลัวหรอก
แล้วตกดึกเพื่อนคนหนึ่งเห็นผู้หญิงใส่ชุดขาวผมยาว
จูงมือเฟ่ลงน้ำไปอันนี้มีคนจำได้
เอาถามเฟ่คืนนั้นยังไงเกิดอะไรขึ้นเฟ่ว่ายังไง
บอกว่าผมไม่รู้ตัวเหมือนกันว่าผมไปอยู่ในน้ำได้ยังไง
มารู้ตัวอีกทีผมมาอยู่ในน้ำแล้วพยายามขึ้นฝั่งขึ้นไม่ได้
ตลิ่งมันชันแขนขาก็ไม่มีแรงเพราะเคยเกิดอุบัติเหตุแล้วขาซ้ายลีบ
ก็เลยลอยคออยู่อย่างนั้นนะคุณผู้ชมครับนะฮะแต่เออ
คนแล้วเนี่ยเอ้ยสามวันสิสามวันหิวมากเลย ครับ
พอดีมีคนแถวนั้นได้ยินก็เลยพาเขาขึ้นมาแล้วก็
หิวก็เลยเอาของไปกินให้คุณผู้ชมเอาของกินไปให้เขา
โอ้โหได้ยินแบบนี้ชาวบ้านในพื้นที่ขนลุกสู้เลยบอกว่า
นั่นแหละไปท้าทายเขาไงเขาเลยมาเอาคืนไง
ก็เลยเอาไปซ่อนเหลือแบบเหมือนผีบังตาผีพาลงน้ำอะไรแบบนี้เนี่ย
นะฮะเอาฟังซิว่าเฟ่เขาจะจำอะไรได้บ้างไหม
ไอ้น้องลอยน้ำอยู่นะ ไอ้น้องได้เกาะอย่างไว้ก็ลูก ไม่ได้ก็มือข้างเดียวก็ไม่ได้บอกก็ลอยนะครับ ลอยอยู่หั่นน่ะนะ แต่คิ้วบ่กินน้องกันนี่ โอ้มันเหลือเจียแต่น่ะเนาะ บ่กินแล้ว เออมันก็แปลกไปลอยคอยังไงสามวันเออยังไงก็ไม่รู้เนาะ ครับ
เออแล้วเฟ่พูดคำหนึ่งตลอดเวลาสามวันนี้มีคนเลี้ยงดูเขาอยู่
อ้าวแล้วใครมาเลี้ยงดูเฟ่อะ เออ
งงไปหมดนะฮะแม้ครอบครัวจะยังคาใจว่าเฟ่หายไปไหน
หายได้อย่างไรรอดได้ยังไงแต่สุดท้ายก็ดีใจที่รอดกลับคืนมาได้อย่างปลอดภัยค่ะ
เรื่องนี้พิสูจน์ยังไงดี ไม่รู้เหมือนกัน กินพารา
หัวจะปวด เออต้องถามหมอปลาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อีก